อุบัติเหตุนะคะกระบะชนกระบะกลางสี่แยกวัดใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พนัฐนิคมชนบุรีดูคลิปนี้กันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นกล้องหน้ารถนะคะ

กล้องหน้ารถของรถกระบะยี่ห้อฟอร์ด

ตีรังกาพลิกคว่ำตกลงไปป่าอ้อยข้างทาง
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายหนองบอนแดงหนองขยาด
บริเวณสี่แยกวัดใจน้องเหียง
ในตำบลหนองขยาดอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนในรถกระบะฟอร์ดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าคนในรถกระบะอิซูซูบาดเจ็บสี่คนด้วยกันนะคะ
เป็นบาดแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
และทุกคนอยู่ในอาการตื่นตกใจ
กู้ภัยก็รีบนำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ไปถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
คุณธนานพอู่ทองอายุเจ็ดสิบสามปีบอกว่า

เจ็บมากเจ็บน้อยก็ต่างกันไปใครผิดใครถูกพูดยาก
ส่วนใหญ่คนที่สัญจรผ่านตรงนี้

เลยไม่ได้ชะลอรถเนื่องจากมีต้นไม้
แล้วก็บ้านของชาวบ้านอยู่ข้างทางมันบดบังไง
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ชาวบ้านต้องการคือ
อยากให้นำสัญญาณไฟจราจรมาติดตั้ง